ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยโอ้โหโหดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าตายคือลักษณะเป็นฆาตกรรมอำพรางค่ะ
ทีนี้สืบสวนไปสืบสวนมาทราบว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นสามีของเธอนั่นแหละ
เป็นชาวจีนหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บ
หนีออกนอกประเทศไปแล้วเพราะว่าล่าสุดตมตรวจสอบแล้ว
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวจีนกลับประเทศไปแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือภายในบ้านพักหมู่เจ็ดตำบลวัดจันทร์
ตำรวจก็เลยประสานคุณหมอประสานกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
บ้านนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวมีรัวรอบขอบชิด
ภายในห้องนอนพบศพนางสาวนันพิกาเกตทองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ตอนที่ตำรวจไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยหมอไปถึง
ไปพบศพของเธอถูกห่อด้วยผ้าห่ม
เลือดเนี่ยไหลนองพื้นเลยนะคะพอเปิดผ้าห่มออกดูนะ
พบว่าเธอสวมเสื้อยืดแขนยาวท่อนล่างเปลือยเปล่าค่ะ
มีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่บริเวณศีรษะสองแห่ง
หางตาขวานหนึ่งแห่งส่วนมือทั้งสองข้าง
ถูกมัดด้วยเชือกไนลอนสีขาวโยงกับขาทั้งสองข้าง
ที่ถูกรัดด้วยสายยูสำหรับล็อกรถจักรยาน
สภาพศพตอนนั้นนะเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็น
คาดว่าผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะ
หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง นางลูกจันเกรดทองอายุหกสิบเจ็ดปี
พร้อมกับนายภาคภูมิเกร็ดทองอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคุณแม่แล้วก็เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัยมาดูศพ
โอ้โหหลังจากที่ได้รับการติดต่อจากญาติไปนะคะ

พอมาถึงนะทั้งแม่ทั้งน้องชายค่ะ
ห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าปกติแล้วพี่สาวก็คือผู้ตาย
นางสาวนันพิกาจะพักอาศัยอยู่ที่บ้าน
หลังจุดเกิดเหตุกับสามีอยู่กันสองคน
สามีเป็นชาวจีนชื่อว่านายเหลียงอายุสี่สิบเอ็ดปี
มีอาชีพขายน้ำเต้าหู้เนี่ย

ทั้งสองคนมีอาชีพขายน้ำเต้าหู้
ขายอยู่บริเวณสี่แยกวุ่นวายถนนศรีหราชเดโชชัย
ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

บอกว่าให้ไปรับที่สนามบินจังหวัดพิศนุโลก
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะมากี่โมง

น้องชายจึงเข้าใจว่าสามีของพี่สาวเนี่ย

หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้

ประตูรัวบ้านถูกปิดล็อก
หมาพันบางแก้วสองตัวปกติ

ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบที่สุดแล้ว

คืนวันเกิดเหตุทั้งคู่เนี่ย

รูปร่างหน้าตาดีสวยนะ
ฝ่ายชายก็เลยใช้มีดทำครัวที่อยู่ในบ้าน

มัดมือมัดเท้าเอาผ้าห่มคลุมไว้
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
และจากการประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

พบว่านายเหลียงเนี่ย

ตอนนี้พยายามเร่งติดตามตัว
มาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย